คุณผู้ชมคะช่วงสุดท้ายของรายการพิเศษนะคะพา สิบสาม ชีวิตกลับบ้าน
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่ถ้ำหลวงเชียงรายกันหน่อยค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทุกหน่วยงานก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่แข่งกับเวลา
เรื่องของการสูบน้ำในถ้ำระบายออกได้มากน้อยขนาดไหนฟ้าฝนเป็นยังไง
เลยแล้วก็ฟ้าเปิดด้วย ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วก็เป็นสภาพอากาศที่ดีที่เอื้อต่อปฏิบัติการในการระบายน้ำแล้วก็ในเรื่องของการที่จะช่วยเหลือทั้ง สิบสาม คนให้ออกมาให้ได้เร็วที่สุดด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นสภาพอากาศที่ทำให้การระบายน้ำเนี่ยมีศักยภาพได้สูงสุดเลยทีเดียว
สำหรับสภาพอากาศของที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยนะคะ
ทางด้านของสำนักงานอุตุนิยมวิทยาเชียงรายก็รายงานบอกว่า
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันจันทร์ที่เก้าค่ะ
จะมีเมฆเยอะมีฝนขนองแต่ว่าไม่หนักมากนะคะ
ฝนตกประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่
วัดปริมาณน้ำฝนเมื่อวานที่ตกเพียงเล็กน้อยเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรเท่านั้น
ส่วนตั้งแต่วันอังคารที่สิบกรกฎาคมไปจนถึงวันที่สิบสามกรกฎาคม
จะมีฝนเพิ่มขึ้นร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะ
จะมีฝนตกหนักบางแห่ง ซึ่งฝนหนักเนี่ยก็จะมีปริมาณมากกว่า สามสิบห้า มิลลิเมตรนะคะ
โดยหลายฝ่ายก็กังวลเหมือนกันว่าฝนที่ตกเพิ่มลงมานั้น
อาจจะเป็นอุปสรรคให้กับปฏิบัติการแล้วก็เจ้าหน้าที่ได้หรือเปล่านะคะ
ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าจุดที่ที่ฉันยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นจุดที่
จุดที่ที่ฉันอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่เป็นการระบายน้ำมาจากการขุดเจาะบ่อบาดานใต้ดินสามบ่อรวมกัน
เดี๋ยวเราไปดูหน่อยว่าศักยภาพของการระบายน้ำตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงมีมากน้อยแค่ไหน
ต้องพูดคุยกันกับทางผู้อำนวยการของศูนย์ทรัพยากรน้ำบาดานนะคะสวัสดีค่ะ
นี่คือคุณประจวบลอยสุวรรณนะคะเป็นผู้อำนวยการศูนย์ทรัพยากรน้ำบาดาน
ตอนนี้การระบายน้ำตรงนี้เนี่ยมาจากจุดไหนบ้างคะ
มาจากบ่อน้ำบาดานจำนวนสามบ่อครับที่เราเจาะไว้ครับ
สามบ่อเลยแล้วตอนนี้ระบายน้ำได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ตราการสูบตอนนี้สองร้อยห้าสิบลูกบาทเมตรต่อชั่วโมงนะครับที่ที่สูบมาจากบ่อน้ำบาดานครับ
ถือว่าตรงไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้ไหมคะ
ตรงตามเป้าหมายที่เราวางไว้ครับเพราะว่า เราจะได้พร่องน้ำในในถ้ำด้วยนะครับ
เพราะน้ำบาดานที่เราเจาะเนี่ยเป็นน้ำชนิดเดียวกันชั้นเดียวกันกับน้ำบาดานที่อยู่ในถ้ำ
ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่ามีพยากรณ์อากาศเรื่องของว่าฝนเนี่ยอาจจะตกลงมาเพิ่ม มันจะมีผลกระทบอะไรไหมคะ มีครับมี
มีผลกระทบแน่นอนเนื่องจากว่าบริเวณน้ำที่อยู่ในโซนนี้ทั้งน้ำใต้ดินและน้ำในถ้ำเนี่ยจะมาจากน้ำฝนทั้งนั้นเลยนะครับ
ถ้าฝนตกเมื่อไหร่ปุ๊บก็จะเข้ามาอยู่ในถ้ำซึ่ง เราสูบออกเนี่ยจะจะไม่ทันกับปริมาณน้ำฝนที่ลงมาแน่นอนครับ
คุณผู้ชมคือทางกรมน้ำบาดานเนี่ยเขามีการทำข้อมูลเป็นแผนภาพเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับที่จะอธิบายว่าน้ำบาดาลจริงๆเราขุดเจาะดูดออกมายังไงเดี๋ยวเขารบกวนขอท่านโชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ เป็นภาพที่เอ่อ เรื่อง
บริเวณนี้จะเป็นเป็นโพรงถ้ำนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้
ในโพรงถ้ำก็จะมีน้ำขังอยู่ซึ่งน้ำที่ขังอยู่ตรงนี้ก็จะซึมผ่านลงมาเป็นน้ำในชั้นน้ำบาดานนะครับ
จะต่อเนื่องกันกับในโพงถ้ำเพราะฉะนั้นถ้าเราเจาะด้านนอกถ้ำนะครับ
เจาะทะลุลงไปที่เราเจาะตัวนี้ห้าสิบเมตรทะลุจนถึงชั้นน้ำบาดาน
เราก็สูบน้ำบาดานออกมาฉะนั้นน้ำบาดานที่ต่อเอ่อที่ที่เราสูบมาเนี่ยมันจะต่อเนื่องกับน้ำที่อยู่ในถ้ำ
เวลาเราสูบมาน้ำในถ้ำก็จะลดลงด้วย สาเหตุที่ผมบอกว่าเป็นน้ำชนิดเดียวกันหรือประเภทเดียวกัน
เนื่องจากว่าเราเก็บน้ำตัวอย่างทั้งสองแห่งนี้ไปวิเคราะห์แล้วทั้งน้ำในถ้ำแล้วก็น้ำที่เราเจาะมา
คุณภาพน้ำไม่แตกต่างกันนะครับ ปริมาณมวลสารที่อยู่ในในสารละลายที่อยู่ในน้ำความกระด้างแล้วก็ค่า พี เอช เหมือนกันเลยครับ
แตกต่างกันนิดหน่อยแค่หนึ่งหนึ่งในล้านส่วนแค่นั้นเองฉะนั้น ถือได้ว่าเป็นน้ำชนิดเดียวกัน
เขาบอกว่าตอนนี้สภาพน้ำในถ้ำก็จะใสเหมือนที่เราเราเห็นตรงนี้เลยเหรอคะ
ไม่ครับน้ำในถ้ำจะขุ่น จะมีสีขุ่นหน่อยเนื่องจากว่าน้ำที่อยู่ในถ้ำเป็นน้ำผิวดิน
พอมันซึมผ่านลง ไปใต้ดินปุ๊บมันก็จะถูกกรองโดยธรรมชาติ
เท่ากับว่าณตอนนี้ถึงแม้จะมีฝนตกเพิ่มลงมาก็จะสามารถระบายน้ำได้เต็มศักยภาพเหมือนเดิมแล้วก็ยังคงปฏิบัติการได้อย่างราบรื่นต่อเนื่อง ขอบคุณมากค่ะ ครับใช่ครับ ขอบคุณครับ
นี่ก็เป็นคำยืนยันนะคะจากทางผอศูนย์ทรัพยากรน้ำบาดาลอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
แล้วก็ทีนี้ยังคงมีประเด็นเรื่องของฝนตกอย่างที่บอกว่าตอนนี้ตั้งทั้งวันเนี่ยฝนยังไม่ได้ตกลงมาเลย
เพราะฉะนั้นก็ยังถือว่าสภาพอากาศเอื้ออำนวย
แล้วก็ยังคงเป็นสิ่งที่ดีอยู่สำหรับปฏิบัติการในการระบายน้ำครั้งนี้

หลังจากนี้จะมีรายงานเพิ่มเติมมาอีกนะคะ
ดิฉันนรัชพรชลาดล
รายงานสดจากบริเวณที่ขุดเจาะน้ำบาดานด้านหน้าถ้ำหลวงค่ะ

เดี๋ยวคุณผู้ชมสามารถเกาะติดนะคะเหตุการณ์นี้ต่อได้ในไทยรัฐนิวโชว์คืนนี้